ไปต่อค่ะไปเรื่องนี้กันต่อค่ะติดตามกันต่อในเรื่องนี้เกิดขึ้นที่
นนทบุรีที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีสามีภรรยาคู่หนึ่งไปทำงานที่ต่างประเทศ
ด้วยกันที่เกาหลีทีนี้กลับมาเนี่ยนะคะปรากฏว่าผัวเนี่ยให้
ภรรยากลับมาก่อนเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคือเหมือนภรรยาท้องก็เลยให้
สิบสองล้านและหนีแต่งงานใหม่กับตำรวจค่ะ ทำเอาผัวที่ยอม
เป็นผีน้อยอยู่ต่างประเทศทำงานส่งเสียมาทุกเดือนเนี่ยเขาอด
รนทนไม่ไหวตัดสินใจนำเรื่องนี้ร้องเรียนผ่านทนายรณรงค์เลย
นะคะคือเขาบอกว่าโอ้โหเป็นผัวเป็นเมียกันมาตั้งนานมีลูกด้วยกันอุตส่าห์ให้กลับมาไทยก่อน
แล้วตัวเองยอมทำงานอยู่เมืองนอกคนเดียวแต่ท้ายที่สุดพอถูกรางวัลสิบสองล้าน
ชิ่งหนีไปแต่งงานกับตำรวจเลยเหรอ
คือทำงานส่งเงินมาให้เมียทุกเดือน
ถูกต้องแล้วคือเดือนละสองสามหมื่นเลยอะพี่ก๊อฟเยอะนะ
นี่คือหน้าตาของนายนรินหานคำจันทร์หรือว่าคุณเอกนะคะวัย สี่สิบเจ็ด ปี
ชาวจังหวัดชัยภูมิค่ะเขาเดินทางมาที่นนทบุรีเพื่อมาหาทนายรณรงค์เลย
เขาบอกว่าเนี่ยอยากจะขอความช่วยเหลือหน่อย
เพราะว่าถูกเมียที่อยู่กินกันมาหลายสิบปีทอดทิ้ง
หอบเงินจากการถูกรางวัลที่หนึ่งสลากกินแบ่งรัฐบาลจำนวนสิบสองล้านบาท
ไปอยู่กับผู้ชายคนใหม่ไปแต่งงานกันด้วยกับตำรวจนะคะ
เขาอ้างว่าผู้ชายคนนั้นเป็นตำรวจด้วย
ทีนี้นายเอกเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังแบบนี้
เขาบอกว่าเขากับเมียเนี่ยนะคะเมียก็คือนางสาวชวีวันวัยสี่สิบห้าปี
อยู่กินกันมาลูกในสามคนนะ ตอนแรกเนี่ยไปทำงานที่เกาหลีด้วยกันตั้งแต่ปี สองพัน
ทีนี้ก็ทำงานด้วยกันอยู่ด้วยกันไปแต่ระยะหลังเนี่ยเมียท้องค่ะ
พอเมียท้องเท่านั้นแหละตัวเองก็เลยเห็นใจให้เมียกลับมาอยู่ไทยแล้วกันเนอะ
จะได้แบบตั้งคันคลอดลูกอะไรอย่างนี้จะได้ไม่ต้องลำบากอยู่ที่เกาหลี
แล้วเขาก็จะส่งเงินมาให้ใช้ทุกเดือนเดือนละสองถึงสามหมื่นบาท
ดูสิ เล่าไปร้องไห้ไปน้ำตาลูกผู้ชาย แล้วก็ส่งมาให้เก็บด้วย
แล้วก็มีภาพมาร้องเรียนผ่านสื่อแล้วก็ผ่านทนายรณรงค์แบบนี้
ทีนี้เขาบอกว่ากระทั่งปีที่แล้วเนี่ยเพิ่งมารู้ว่าเมียถูกรางวัลที่หนึ่ง
หลายล้านสิคะเขาก็เลยตัดสินใจว่าครอบครัวเราก็คงจะสุขสบายเนอะ
กลับมาอยู่กินกันซะ ใช่เงินตั้งสิบสองล้านพี่ก๊อฟ
ก็เลยตัดสินใจว่างั้นกลับมาบ้านมาดูแลลูกดีกว่ามาอยู่ด้วยกันดีกว่า
แต่พอกลับมาเท่านั้นแหละค่ะ ภรรยานะคะหรือว่าคุณเมียสุดที่รักเนี่ย
มีพฤติกรรมเปลี่ยนไปหลบหลบซ่อนซ่อนและที่สำคัญโอ้ยบีบหัวใจลูกผู้ชาย
คือมารู้ภายหลังว่าตัวเมียแอบไปแต่งงานแล้วค่ะ
เขาบอกว่าเสียใจมากนะที่เมียสุดที่รักทำกันได้ถึงขนาดนี้
ลองฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ ตอนแรกก็ไม่ไม่คิดอะไรไม่ถูกมันก็ร้องไห้ก็ร้องไม่ได้มัน มันก็แย่นะครับตอนแรกผมกลับมาผมว่าจะจะไปที่ที่บ้านเลยไปเซอร์ไพรส์
อย่างเงี้ยไม่คิดไม่คิดไม่คิดว่าเขาจะทำแบบนี้ นี่แหละค่ะฟังคำจากเขาน้ำตาคลอเบ้าเลยนะคะ

บอกว่ากรณีแบบนี้เนี่ยผัวเมียอยู่กินกันนาน
มีการส่งเสียเลี้ยงดูลูกด้วยกัน
แม้ว่าจะไม่ได้มีการจดทะเบียนสมรสแต่ก็เป็นที่รับรู้ของชาวบ้านชาวเมือง
เพราะฉะนั้นเงินสลากรางวัลกินแบ่งรัฐบาลเงินถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยนะ
ต้องแบ่งกันคนละครึ่งตามกรรมสิทธิ์ อืม
แต่ทีนี้ในทางคดีค่ะทนายก็บอกว่าต้องไปฟ้องศาลเพื่อขอแบ่งกรรมสิทธิ์ตรงนี้แหละ
ก็คือแปลว่าสิบสองล้านก็ต้องแบ่งกันคนละครึ่ง

ใช่จะได้แบ่งกันนะคะแม้ว่าจะไม่ได้มีการจดทะเบียนสมรสส่วนสามีใหม่
ก็น่าจะรู้ว่าฝ่ายชายเนี่ยไม่ได้เลิกกันหรือเปล่า

ทีนี้ส่วนฝ่ายผัวเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะร้องเอาผิดกับฝ่ายเมียได้ฟ้องได้
แล้วก็ถึงขั้นเอาผิดให้ออกจากข้าราชการตำรวจได้เหมือนกัน

สุดท้ายแล้วเราต้องฟังความสองด้านใช่ไหม

ฟังผู้หญิงพูดบ้างเขาว่ายังไงบ้างล่ะทีนี้

สุดผู้สื่อข่าวลงตรวจสอบเพื่อความเป็นธรรมนะคะ

เดินทางไปถึงบ้านของเธอเลยในพื้นที่เมืองชัยภูมิ

รู้จักทั้งฝ่ายชายฝ่ายหญิงยืนยันว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ฝ่ายหญิงนั้นอาแต่งงานใหม่จริงแหละ
ยอมรับว่าตัวผู้หญิงแต่งงานใหม่จริง

ส่วนเรื่องที่ว่าเลิกรากันไหมหรืออะไรยังไง
เพื่อนบ้านบอกเอ้ยเรื่องนี้ฉันไม่รู้ค่ะ
ขณะที่พี่สาวของฝ่ายหญิงค่ะ
พี่สาวของอดีตภรรยานายเอกเนี่ยนะคะ
เขายืนยันว่าน้องสาวของเขา
เลิกลากับนายเอกมาหลายปีแล้ว

อุ้ยเนี่ยมาพูดมาทำว่าแอบไปคบกัน

อันนี้เธอบอกว่าทำให้น้องสาวของเธอเสื่อมเสียมาก

แล้วก็ล่าสุดผู้สื่อข่าวได้คุยมาแล้ว
เห็นบอกว่าผู้หญิงไปลงบันทึกประจำวัน

ซึ่งก็ระบุในสำนวนคดีนะคะ
บอกว่าได้มีการเลิกลากับนายเอกไปแล้ว
ก่อนที่จะถูกรางวัลที่หนึ่งอืม
แต่พอหลังจากนายเอกรู้ว่าเธอถูกรางวัลที่หนึ่ง
ก็ร่ำให้มาอยากจะขอคืนดีอยากจะขอส่วนแบ่ง

แต่อย่างไรก็ตามเดี๋ยวเรื่องนี้ไทยรัฐทีวีเกาะติด

ที่บอกว่าก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับสองฝ่าย

เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาเลิกกันจริงหรือเปล่า

ก็ต้องให้ตำรวจเขาสืบกันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะ